คุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวจะพาไปดูใครที่เป็นแฟนเพลงของนักร้องลูกทุ่งหน้าฝรั่งพี่โจนัสแอนเดอร์สันนะคะ
เตรียมมีซิงเกิ้ลใหม่มาให้แฟนได้ติดตามกันแล้วนะคะ

ขนทีมงานไปถ่ายทำกันถึงเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะคุณ
ท่ามกลางบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้นะคะสวยสุดเลยอะ
และที่สำคัญคุณเห็นไหมเพลงนี้มีผู้หญิงอยู่ข้าง
ใครอะซูมไปใกล้ได้ไหม

ได้ยินชื่อแล้วบอกเลยว่ารับประกันว่าเพลงนี้จะทำให้แฟนอารมณ์ดี

ปล่อยออกมาช่วงเทศกาลสงกรานเทศกาลแห่งความสุขของคนไทยค่ะ

คือเพลงนี้แฟนตื่นเต้นแล้ว
แต่คนที่ตื่นเต้นมากกว่าแฟนเพลงก็คือ

เพราะว่าพี่บุ๋มเนี่ยเขาเคยบอกว่ามันเป็นความฝันของเขาใช่ไหม

แล้วพอพี่โจนัสติดต่อเข้ามาปุ๊บ
ตกลงปั๊บทันทีเลยคุณ
แล้วเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างจะตรงกับบุคลิกของพี่บุ๋มด้วย

พี่บุ๋มเป็นคนที่ค่อนข้างจะสนุกสนานร่าเริงเฮฮา
ผมคิดว่าผมไม่เคยถ่ายที่ location ไหนที่สวยเท่านี้นะครับ

แล้วก็ไม่เคยมีคนมาร่วมเฟรมที่สวยขนาดนี้ด้วยนะครับผม

คือก็ปลื้มค่ะเพราะว่ารู้จักกับพี่โจนัสมาเกือบยี่สิบปีนะคะ

แต่นี่คือถ้าถามว่าอย่างตัวผมเอง
นี่คือเพลงแรกที่จริงจัง
แล้วก็เป็นเพลงเป็นมิวสิกวิดีโอแรก
เพลงสไตล์ของพี่โจนัสเนี่ยต้องเป็นเพลงที่สร้างความสุขให้กับคนฟังอย่างแน่นอน
รับรองว่าเพลงนี้เนี่ยคนฟังจะต้องแฮปปี้แน่นอน
สมชื่อเพลงนะคะเดี๋ยวช่วงเทศกาลสงกรานนี้จะได้ฟังกันแล้ว
เพราะว่าประเทศไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะนะคะคุณค่ะ
ถูกต้องแล้วก็ถูกออกถูกใจแฟนของพี่โจนัสอย่างแน่นอนเลยนะคะ
เพราะว่าพี่โจนัสเนี่ยเขาไม่ได้มีงานเพลงของตัวเองเนี่ย
คิดว่าพี่โจนัสเนี่ยจะวางไมค์แล้วหรือเปล่านะคะ
ก็ไปถามพี่โจนัสบอกว่าไม่มีทางเพราะว่าเป็นอาชีพที่เขารักนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอติดตามกันสำหรับเพลงแฮปปี้นั่นเอง